มาเรื่องของพิธีกรรมกันบ้างคุณผู้ชมครับ
พิธีกรรมนี้มีชื่อว่าขึ้นเปรย์แบบนครศรี
ก็ต้องลงใต้ไปดูกันเลยสิ
นี่เป็นพิธีกรรมโบราณของชาวใต้นะครับ
ที่เขาใช้เพื่อต้อนรับเด็กแรกเกิด
พิธีนี้ก็เลยมีชื่ออีกหนึ่งชื่อว่า ว่า
พิธีบูชาแม่ซื้อที่จัดขึ้นที่จังหวัดนครศรีธรรมราช
ก็เป็นพิธีกรรมที่คนโบราณจะจัดขึ้นเพื่อต้อนรับเด็กทารกเข้าบ้านครั้งแรก
เพื่อให้ผีบ้านผีเรือนและแม่ซื้อ
ช่วยดูแลเอ็นดูและคุ้มครองเด็กทารกให้ปลอดภัย

เอาอาหารขาวหวานผลไม้และเหล้าขาวจวด
มาทำพิธีถวายแก่แม่ซื้อ

ไกวเปรย์ของเด็กทารกไปด้วย
เมื่อจบพิธีภายในบ้านก็จะออกไปทำพิธีเก็บเงินเก็บทองข้างนอกบ้าน
เพื่อให้เพิ่มความเป็นสิริมงคลกับเด็ก

เหมือนเป็นการรับขวัญสมาชิกตัวน้อยก่อนเข้าบ้าน
ซึ่งเป็นพิธีกรรมที่ทำขึ้นโดยหมอตำแยในหมู่บ้านนั่นเอง
อะพิธีกรรมนี้ก็หาดูได้ยาก

ไปขอเขาขอยัง

เนี่ยชื่อตัวเลขยังอ่านผิดเลย
ผิดเพี้ยนไปหมด หนึ่งเก้าแปดหก